เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่ายๆ ชวนชาวตลอดข่าว
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำงานได้ง่ายง่าย

ปลูกไว้ก่อนกับผมเกษียณอยู่ประมาณสิบปีนะครับ
เตรียมตัวไว้เพื่อเป็นอาชีพสำรองหลังเกษียณ
ส่วนเรื่องการดูแลกระท้อนก็มีมากมายหลายขั้นตอนนะ
คุณภัยรัฐครับลองบอกเคล็ดลับการดูแลกระท้อน
ให้เกษตรทำเงินของเราฟังหน่อยครับ
การดูแลรักษานะครับเราก็ต้องใส่ปุ๋ยคอก
เอามาใส่โคนต้นต้นละสองกระสอบ
เสร็จแล้วเราก็ต้องลดน้ำหมักที่เราใช้
ก็พวก อี เอ็ม กับกากน้ำตาล

ดอกก็จะร่วงหมดเพราะว่าไม่มีฝน
แต่ถ้าฝนตกไม่ต้องให้น้ำมาก
พอเมื่อกระท้อนออกผลเท่าลูกมะนาว
คุณภัยรัฐก็จะนำถุงพลาสติกมาห่อลูกกระท้อนทุกลูก
เพื่อกันแมลงตามวิถีภูมิปัญญาชาวบ้าน
ห่อไปแล้วระยะหนึ่งผลก็จะโตขึ้น
น้ำหนักจะอยู่ที่ลูกละประมาณ สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย กรัม
จึงต้องมีความจำเป็นในการนำไม้ไผ่มาค้ำยันไว้
เพื่อไม่ให้กิ่งมันหักโค้นลงมานั่นเองครับ
พอเมื่อกระท้อนสุกแล้วก็สามารถสอยสอยสอยพี่น้องฟังสอย

เป็นการสอยสอยลงมาทีละช่อ
หากสอยแล้วหล่นลงพื้นทางเจ้าของจะคัดทิ้งทันที
จะไม่นำมากินหรือจำหน่ายให้กับลูกค้าเด็ดขาด
ฉะนั้นกระท้อนที่จำหน่ายออกไปต้องผ่านการคัดกรองอย่างดี
ถึงจะแพ็คลงกล่องส่งไปจำหน่ายตามออเดอร์
เริ่มต้นที่กิโลกรัมละสี่สิบบาทจนถึงกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทครับ
ซึ่งการปลูกกระท้อนขายของคุณภัยรัฐและภรรยาก็สามารถสร้างรายได้ให้กับทั้งคู่
เป็นก่อเป็นกรรมนับหลายแสนบาทต่อปีเลยทีเดียว
ว้าวที่แห่งนี้จะกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ